ที่จังหวัดราชบุรี

ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับโอ้โหฝ่ายน้ำเงินนี่โอ้โหเอาหูซ้ายขยี้ไปที่หูขวาของอีกฝั่งหนึ่ง
บี้ไปบี้มาเอาแล้วเอาแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ยังยังโอ้โหสู้กันยังก็มวยเลยดูสิไถกันไปไถกันมา
นี่แหละกีฬาพื้นบ้านของไทยอย่างแท้จริงหัวล้านชนกัน
ไม่ค่อยได้เห็นนะคะใช่หาดูได้ยากแล้วค่ะ ชนกันไปชนกันมา
หน้ามืดแล้วครับ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะมันเจ็บ ต้องฝึกนะต้องฝึก
ล้านชนกันเขาจัดที่บริเวณลานวัดโชติทายการามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ
ในงานวันดำเนินรำลึก หนึ่งร้อยสิบสาม ปีเสด็จประพาสต้นนะครับ
โดยการแข่งขันเนี่ยก็สู้กันดุเดือดเลย
ระหว่างผู้อาวุโสทั้งสองฝ่ายท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้ที่ไปดูการแข่งขันแถมมีเสียงหัวเราะด้วยนะครับ
การแข่งขันกีฬาหัวล้านชนกันปีนี้มีด้วยกันสามคน
คนแรกเนี่ยฉายาสว่างสวัยคนที่สองมาด้วยฉายาล้อหล่อ
และคนที่สามก็ฉายาเตี้ยนโล่ง
สู้กันมันเลยสามคนเป็นศึกสามเศร้า
คู่แรกเป็นการแข่งขันระหว่างสว่างสวัยประชันหัวกับเตียนโล่ง
สุดท้ายครับคู่นี้นะครับก็เป็นสว่างสวัยที่เอาชนะเตียนโล่งไปได้นะ
ขณะที่การแข่งขันในคู่ที่สองระหว่างล้อหล่อกับเตียนโล่ง
ทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างดุเดือด
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางด้านล้อหล่อที่เอาชนะเตียนโล่งไปได้แหมเตียนโล่ง
ไม่ไหวแพ้สองแมชติดต่อกันเลย

ไถไปไถมายังดูเดือดไม่มีใครยอมใครแล้วก็เป็นสว่างสวัยที่เอาชนะไปได้
นอกจากนี้กีฬาอื่นการเล่นอื่น

ชนไปชนกันมาเห็นข้างหลังกรรมการโยกซ้ายโยกขวาต้องดูว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ
มีการทาแป้งไว้บนศีรษะก่อนเหรอคะ?
ครับไม่ทาไม่ได้ครับไม่งั้นนี่มีเผลอหูคงหูขาด

ครับอันนี้เป็นไปได้นะในทางกีฬาการแข่งขันเนี่ย

เขาต้องมีอุปกรณ์ที่มันใส่หัวเอาไว้แล้วมันจะแนบตรงหูอย่างนี้
เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์หูขาดเพราะเนื้อมันชนกัน
จริงมันเสียดสีจนหูขาดได้เลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คล้ายกัน
แต่เวลาชนของหัวล้าชนกันเนี่ยมันไม่ได้หนักเหมือนลักบี้
มันก็พอจะไปกันได้อยู่แต่ว่าก็ต้องใส่โป้งใส่แป้งหน่อยเพื่อความหล่อ
ทาให้หล่อเพราะเดี๋ยวออกทีวี ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือนั่นแหละมันจะได้ลื่นแล้วลดป้องกันอันตรายนั่นเองนะครับ